ทุกวันศุกร์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ

สุกอย่างนี้สุกสุดแน่

เผื่อจะเป็นไอเดียของแต่ละคนที่บอกว่าอยากจะไปเที่ยว

ไปแบบ one day trip หรือว่าไปแบบเช้าเย็นกลับนะคะ
ไปเที่ยวที่ตลาดหัวตะเข้ค่ะ
เป็นตลาดชุมชนโบราณที่สำคัญ
ใช้เงิน สามร้อย บาทเท่านั้น

ตลอดทั้งวันและรวมค่าเดินทางด้วยรถไฟ

จะพาไปเที่ยวในสุขสุดค่ะ

มาเริ่มต้นทริปท่องเที่ยวแบบ one day trip
ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ

วันนี้เราจะเดินทางไปตลาดหัวตะเข้
ด้วยรถไฟฟรีขบวนที่ สองแปดหนึ่ง สายกรุงเทพกบินบุรีค่ะ

แต่ควรเผื่อเวลาก่อนรถไฟออกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ
ไม่งั้นอาจจะพลาดตัวฟรีได้
รถไฟมาจอดเทียบชาญชาลาในเวลา แปดโมงตรงเป๊ะ
พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย

ขอเลือกริมหน้าต่างชมวิวเมืองกรุงในมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ
วันนี้เพื่อนร่วมทางก็ไม่น้อยเลยนะคะเต็มทุกที่นั่ง

เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟหัวตะเข้ค่ะ
เดินเท้าต่ออีกสิบนาทีจึงจะถึงตลาด

ถือเป็นการออกกำลังกายยามเช้าไปในตัวค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงตลาดหัวตะเข้
ตามชื่อของชุมชนซึ่งในอดีตมีจราเข้ชุกชุมค่ะ
บรรยากาศสงบร่มรื่นของบ้านไม้สไตล์เรโทรย้อนยุคสองฝั่งคลอง

แต่เสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสายฮิปต้องมาเที่ยวชม

กับงานศิลปะกราฟิตี้รูปหัวจระเข้
เรียงรายอยู่ในบริเวณตลาดและตามกำแพง

ลงโซเชียลอวดเพื่อนแป๊บนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นตลาดเก่านะคะ

นั้นสิ่งที่นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ
แล้วก็มีกลิ่นอายของศิลปะ
เพราะว่าเราอยู่ใกล้วิทยาลัยช่างศิลป์เทคโนนะคะ
ซึ่งลูกหลานเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะเป็นอาร์ตเยอะนะคะ

แล้วเห็นภาพบ้างเห็นผลงานทางศิลปะนะคะ
กราฟฟิตี้ต่างๆ street art นะคะ
ในบางวันเราจะเห็นภาพน่ารักของนักเรียนนักศึกษา

หรือเรียนรู้นอกสถานที่ที่ห้องเรียนริมน้ำ
อย่างน้องกลุ่มนี้มาเรียนวิชาดาราศาสตร์
เรียนรู้ด้วยวิธีง่ายแต่ได้ผล

ใครที่สนใจอยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับดาว
ก็สามารถไปนั่งเรียนกับน้องๆได้นะคะ
สำหรับใครที่มาเดินเที่ยวเล่นชมงานศิลป์

แล้วเกิดอารมณ์ศิลป์อยากจะทดลองทำงานศิลปะ

ก็สามารถแวะมาได้ที่บ้านสามครูค่ะ
ที่นี่เขาก็มีงานศิลปะหลายรูปแบบ

อย่างวันนี้ก็จะมาทดลองวาดลายไทยดูนะคะ
มาดูกันว่าคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานทางศิลปะ

สำหรับคนที่ไม่ถนัดงานวาดภาพ

ค่อยบรรจงวาดตามลายเส้นปรุ

ก็ได้ภาพยักษ์ลายไทยแบบยอดกระหนก
มาเป็นงานศิลป์ของที่ระลึกกลับบ้านได้แล้ว

แวะมาหาคุณลุงวีระแจ่มใสที่แกลลอรี่ได้ค่ะ
ที่นี่นอกจากจะจัดแสดงงานศิลปะสวยๆแล้ว

ด้วยวิธีง่ายใช้วัสดุจากธรรมชาติดูค่ะ

พร้อมนำไปโบยบินเล่นโต้ลมแล้ว

แนะนำให้ไปล่องเรือรับลมเย็นๆ

ริมสองฝั่งคลองของตลาดหัวตะเข้
ที่นี่มีบริการเรือสำหรับนักท่องเที่ยว

บ้านไม้เก่าพุ่มไม้น้ำเขียวชะอุ่ม
และยอแบบโบราณตามหน้าบ้านหลายหลัง

ชิลเสร็จแล้วก็ต้องไปชิมกันต่อค่ะ
ใครที่กำลังหิวแนะนำร้านผัดไทยหอยทอดเจ้านี้เลย

ค่อยๆทอดอย่างใจเย็นจนเหลืองกรอบ
ถั่วงอกลงคลุกเคล้าพร้อมเสิร์ฟ

ทานร้อนอร่อยและอิ่มท้อง
จานละ สี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า
ตบท้ายด้วยของหวานที่ร้านณลาดกระบัง

สนุนราคา หนึ่งร้อยสี่ บาท

ลงตัวมากหวานกำลังพอดี
กับเครื่องดื่มปั่นในยามอากาศร้อน

ค่านั่งเรือเที่ยวชมคลองไปกลับ หนึ่งร้อย บาท

ของหวานที่ร้านณลาดกระบังอีก หนึ่งร้อยสี่ บาท
รวมแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ
ใครอยากลองมาใช้วันหยุดแบบเที่ยวง่าย

ก็แวะมาที่หัวตะเข้ได้ค่ะ
ตลาดเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น
รับรองว่าเที่ยวสนุกสุดๆแน่นอน